ที่เป็นการรวบรวมเอาศิลปินในยุคก่อนตั้งแต่ยุคเจ็ดศูนย์มาจนถึงยุคปัจจุบัน
ขับร้องเพลงเด็ดเพลงโดนของเขาในอดีตให้เราได้ฟังกัน
นำทีมโดยสิงโตนำโชคสแตมอภิวัตรแล้วก็พี่แหวนทิติมานะคะ
พูดปุ๊บยุคก่อนดิฉันนึกไปถึงยุคบุกเบิกดึกดำบันไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้
ยุคของพี่แหวนเขามาโชว์พลังเสียงเสิร์ฟเพลงเพราะให้บรรดาสื่อมวลชนได้ฟัง
ได้สัมผัสกันก่อนถึงวันจริงนะคะมีทั้งพี่แหวนทิติมาสแตมอภิวัตสิงโตนำโชค
โดยครั้งนี้นะถือว่าเป็นการรวมตัวสุดพิเศษของบรรดานักร้องชื่อดังตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ มาจนถึงยุคปัจจุบัน
ที่จะมาโชว์เพลงฮิตเพลงดังของแต่ละคนในอดีตให้เราได้ฟังกัน
ให้แฟนคลับได้สัมผัสกับความสนุกสนานงานนี้ค่ะสิงโตแล้วก็สแตมขอเป็นตัวแทนยืนยัน
ความพร้อมเต็มเปี่ยมแล้วก็การันตีที่ว่าคอเพลงจะได้เต็มอิ่มกันอย่างแน่นอน
ก่อนจะฝากให้เหล่าแฟนคลับมาร่วมบันทึกความทรงจำในคอนเสิร์ตสุดพิเศษครั้งนี้
ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมค่ะ
วงนะครับ ติดตามไม่ว่าคุณจะเป็นชอบชื่นชอบศิลปินยุคไหนก็ถ้ามาก็ได้เจอครบเลยครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะเมื่อกี้ซ้อมเนี่ยแบบ มัน พร้อมมากนะฮะ ใช่ใช่ซ้อมอีกมันก็เก่งอีกนะครับมีเห็นเขาว่ามีแจม กัน มีแจมกันนะครับเพราะว่าพี่หนึ่งพี่หนึ่งนะครับ จักรวาลเนี่ย อ่าเขาก็จับหลายๆวงเนี่ยมาผสมกันมารวมกันถ้า ถ้าซ้อมอีกก็ได้สองล้านนะฮะ มี มีใช่ไหมพี่หนึ่งจักรวาลนี่เป็นmusic director ของเรา นะครับคนเก่งของเรา

อะไรแถวนี้ต้องต้องรอดูนะครับ

แล้วก็ยังมีการมอบให้กับสี่สิบห้าโรงเรียน
มอบเครื่องดนตรีสำหรับโรงเรียนที่ขาดแคลนเครื่องดนตรีนะครับ

ใครว่างก็รอดูได้เลยคอนเสิร์ตนี้แซ่บแน่นอน